ต่างจังหวัดเองหลายพื้นที่ก็มีการเฝ้าระวังผู้ที่อาจจะติดเชื้อ
แล้วก็ผู้ที่ติดโควิดสิบเก้าไปแล้วด้วยเหมือนกัน
อย่างฉะเชิงเซาเองคุณผู้ชมค่ะสั่งปิดพื้นที่บ้านโป่งเจริญ
พื้นที่หมู่สิบสองคือห้ามใครเข้าออกสิบสี่วันเลยนะคะ
หลังที่นี่พบผู้ป่วยโรคโควิด สิบเก้า
ส่วนเชียงรายเองพบผู้ป่วยโควิด สิบเก้า รายแรกแล้ว
ก็คือมีประวัติไปเที่ยวที่ย่านทองหล่อกรุงเทพ
แล้วก็ไปเข้าบ่อนพนันฝั่งปอยเปตด้วย
ก็เลยทำให้หลายฝ่ายต้องมานั่งชุมประชุมกันแบบนี้
ว่าราชการจังหวัดเชียงรายพร้อมคณะเนี่ยนะคะมานั่งแถลงข่าว
สำหรับผู้ป่วยรายแรกของเชียงรายเป็นชายวัย สามสิบห้า ปีภูมิลำเนาอยู่ในอำเภอเทิง
มีประวัติเดินทางไปยังสถานที่บันเทิงย่านทองหล่อกรุงเทพและบ่อนคาสิโนปอยเปตในประเทศกัมพูชา
ก่อนจะเดินทางด้วยเครื่องบินไปยังท่าอากาศยานแม่ฟ้าหลวงเชียงรายเมื่อวันที่ เจ็ด มีนาคมที่ผ่านมา
โดยไม่มีอาการป่วยใดๆเลยนะคะ แต่ก็ไปหาตรวจไปตรวจหาเชื้อเมื่อวันที่ สิบหก มีนาคม
และได้รับผลการยืนยันการตรวจเมื่อเช้าวันที่ ยี่สิบ มีนาคม
ขณะนี้ผู้ป่วยเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์ โดยไม่มีอาการเลยคุณผู้ชม
ไม่มีอาการไข้หรือไอซึ่งก็น่าแปลกใจที่ไม่ปรากฏอาการป่วยใดเลย นั่นสิ
ก็เลยมีคำแนะนำว่าให้ผู้ที่เกี่ยวข้องในย่านทองหล่อเนี่ยไปตรวจหาเชื้อด้วย
ใครสงสัยตัวเองที่อยู่ในแถวนั้นเนี่ยเหมือนผู้ป่วยรายนี้ที่เขาไม่ได้มีอาการเลย
แล้วก็ไปตรวจพบเจอเชื้อภายหลังส่วนผู้ใกล้ชิดผู้สัมผัสนะคะมีความเสี่ยงสูง
ตอนนี้มีสิบรายด้วยกัน ตรวจได้ผลเป็นลบเก้าราย รอผลยืนยันอีกหนึ่งรายนะที่เชียงราย
ขนาดเราไม่ได้ไปแถวนั้นเรายังคิดว่าเราป่วยเลย บางทีตัวร้อนหรือเปล่าไอหรือเปล่าเราเป็นหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
คำถามที่ถามตัวเองบ่อยที่สุดช่วงนี้ ติดติดยัง เป็นหรือยัง หรือยังเออนะฮะ ไปต่อที่จังหวัดนครราชสีมาครับ แพนิคนะฮะ
ล่าสุดที่โคราชพบผู้ป่วยเพิ่มอีกสองรายจากเดิมสามรายรวมเป็นห้าราย
โดยสองรายล่าสุดนั้นเป็นชายอายุ สี่สิบสอง กับ สามสิบแปด ภูมิลำเนาเดิมอยู่ที่อำเภอปักธงชัยและอำเภอเมือง
สนามมวยลุมพินีแล้วก็ราชดำเนินแล้วกลับไปบ้าน ค่ะ

ตอนนี้ผู้ป่วยทั้งห้ามรายอาการคงที่ไม่ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจ
จังหวัดก็จะมีแผนในการทำแผนผังเดินทางของผู้ป่วยทั้งห้าคนว่า
ไปไหนมาไหนกับใครบ้าง
เพราะเดี๋ยวจะเรียกคนที่ใกล้ชิดกับทั้งห้าคนนี้มาคัดกรอง
แล้วก็กักตัว สิบสี่ วันป้องกันการแพร่เชื้อนะครับ
ส่วนที่จังหวัดฉะเชิงเซาคือจังหวัดนี้เฝ้าระวังมากเลยนะ

เพราะว่านายกอบตท่านหนึ่งเนี่ยนะคะนายกอบจ.
เดินทางมาดูมวยและปรากฏว่ากลับบ้านไปอะ

และหลังจากนั้นท่านไปตรวจท่านป่วยและภรรยาท่านก็ติดไปด้วยเนี่ยนะคะ
ทำให้ตอนนี้ฉะเชิงเซาเองค่ะ
นำกำลังตำรวจไปควบคุมเป็นตำรวจควบคุมฝูงชน
พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่อาสารักษาดินแดนอศและฝ่ายปกครอง
ลงพื้นที่ในบ้านโป่งเจริญ
ตำบลท่ากระดานอำเภอสนามชายเขตค่ะ
ไปตั้งแต่ช่วงเช้าเมื่อวานนี้เลยนะ
ปิดเส้นทางเข้าออกเก้าเส้นทางหลัก
หลังมีคำสั่งจากนายระพีผ่องบุภกิจ
ผู้ว่าราชการจังหวัดกำหนดให้หมู่บ้านนี้
เป็นพื้นที่ควบคุมเพื่อป้องกันโรคโควิด สิบเก้า
ถามว่าทำไมล่ะต้องเน้นไปที่หมู่บ้านนี้
เพราะว่าหมู่บ้านนี้มีผู้ที่เข้าไปชมการแข่งขันชกมวย
ที่ลุมพินีตั้งสี่รายน่ะ

และหนึ่งในนั้นเป็นผู้ป่วยแล้ว
เป็นผู้ป่วยแล้วนะส่วนอีกสามรายตอนนี้รอตรวจผลยืนยัน

มันมีความเสี่ยงนะรอตรวจผลเนี่ยนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็เลยห้ามผู้ใดเข้าออกหมู่บ้านสิบสี่วัน
นับตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมนี้เป็นต้นไปใครฝ่าฝืนล่ะ
โทษจำคุกหนึ่งปีปรับไม่เกินหนึ่งแสนบาท
เอาไปเลยสองเด้งทั้งจำทั้งปรับ
ส่วนความเป็นอยู่เจ้าหน้าที่จะจัดเตรียมอาหารให้
แจกจ่ายอาหารให้ชาวบ้านในพื้นที่อย่างเพียงพอ
แล้วก็จัดทีมเจ้าหน้าที่สาธารณสุข
ลงค้นหาผู้ที่มีความเสี่ยงเพื่อส่งตรวจต่อไปค่ะเอาดูสิ
เหมือนว่ามาตรการในการตรวจนี้จะลงไปอยู่ที่ผู้นำชุมชน
ระดับที่เล็กลงมาเล็กลงมาในการควบคุมมาตรการ
ในส่วนของชุมชนของตัวเอง นะคะ เออ
อย่างที่ฉะเชิงเทราเนี่ยก็ยังเป็นมาตรการที่จะต้องควบคุม
เป็นกรณีพิเศษในความเข้มงวด
นายประเทืองอยู่เกษมในอำเภอเมืองฉะเชิงเซาเนี่ยนะคะ
เขาลงพื้นที่ไปประชุมด่วนกับผู้นำชุมชน
และผู้ที่เกี่ยวข้องที่วัดทศราชเจริญมณีฤทธิ์ไปเมื่อวานนี้
นั่งห่างกันช่วงนี้คงต้องห่างสักพักหนึ่ง
ทุกคนต้องห่างกัน เออแล้วก็ใส่หน้ากากกันหมดนะคะแบบนี้
เป็นภาพที่โอเคนะคะสำหรับผู้นำชุมชนเรียกนะคะ
พบผู้ป่วยนะคะเรียกพบผู้ที่เกี่ยวข้องมาประชุมกัน
หลังพบผู้ป่วยโควิด สิบเก้า อีกหนึ่งรายเป็นชายอายุ สามสิบห้า ปีในตำบลบางไผ่
ตอนนี้ก็ส่งโรงพยาบาลพุทธโสธรแล้ว
ผู้ป่วยรายนี้ทำงานเป็นผู้จัดการบริษัทผลิตอะไหล่รถยนต์ในจังหวัดชลบุรี
ส่วนบ้านผู้ป่วยมีคนอาศัยอยู่แปดคน
กำชับให้สมาชิกที่เหลือเจ็ดคนเนี่ยกักตัวเองอยู่ในบ้านห้ามออกไปไหนเด็ดขาด
หัวหน้าครอบครัวนี้ยังมีตำแหน่งเป็นผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นด้วย
วันที่ ยี่สิบสาม มีนาคมนี้จะเรียกประชุมผู้เกี่ยวข้องทั้งหมด
เพื่อสอบประวัติแล้วก็การทำงานของทุกคนต่อไปล่ะค่ะ